สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะคุยกันกับเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งไม่มีใครทราบรายละเอียดแน่นอนนะคะแล้วก็ตลอดทั้งวันนี้สิ่งที่มีความคืบหน้าในฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือปิยรัตน์หรือว่าโตโต้ในฐานะคนที่ดูแลเรื่องของการป้องกันผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะก็คือฝ่ายกาดวีโว

ก็คือเป็นสถานการณ์ที่เข้าใจได้เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วตอนนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าใครติดต่อกลุ่มแกนนำผู้ชุมนุมของวันพรุ่งนี้ได้บ้างเพราะเมื่อโตโต้ปิยรัตน์โดนจับแล้วนี่นะคะคือคนนอกคนนอกก็คาดการณ์ได้ว่าอาจจะเป็นลักษณะนี้หรือไม่ที่จะทำให้การชุมนุมในวันพรุ่งนี้อาจจะเบาบางหรือว่า
ความกังวลตรงนี้เหมือนกันว่าก่อนถึงรายการสดของเรา จะจะได้แขกรับเชิญมาหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรค่ะเรียนถามท่านโฆษกแบบนี้เลยค่ะคือนี่เป็นลักษณะที่รัฐบาลวางไว้อยู่แล้วไหมคะว่าในวันพรุ่งนี้การชุมนุม จะไม่เกิดขึ้น
หรือเกิดขึ้นคนควรจะน้อย
หรือคนน้อยหรือไม่น้อยไม่ทราบ

คือไม่ได้พูดถึงในรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้มองว่าแกนนำคนไหน
จะไปตรงไหนปรากฏตัวที่ไหนอย่างไร
ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะประเมินในเรื่องของการที่ว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะเข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อย

แล้วก็ในส่วนของผู้ที่เรียกว่าอาจจะเห็นต่าง
เพราะฉะนั้นเราเห็นในสถานการณ์
อย่างเช่นที่หน้ารัฐสภาเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้

เพราะฉะนั้นตำรวจไม่แค่เพียงจะต้องดูแล

หรือแม้กระทั่งดูแลในเรื่องของทรัพย์สิน

เพราะฉะนั้นต้องมีวางกำลังเพื่อที่จะระงับเหตุด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดในกรณีที่การปะทะกัน

แน่นอนเมื่อเวลาสองฝ่ายมาเจอกัน
อาจจะมีการพูดจายั่วยุกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ เพราะฉะนั้นตำรวจก็จะมีวางแผนในบางส่วนด้วย เพื่อที่จะไม่ให้ปัญหาเนี่ยมันเกิดเรียกว่ามากไปกว่าเดิมจากเดิมที่มีเฉพาะในส่วนของค่ะ
ผู้ชุมนุมอย่างเดียวเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ
แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พยายามที่จะพูดคุยกับทางด้าน ผู้ชุมนุม
เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าในเรื่องของการชุมนุมเป็นไปได้
แต่พอเป็นในลักษณะอย่างที่เรียกว่า
พอมีคนที่จะเริ่มที่เข้ามาแล้วเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ว่าเป็นกลุ่มไหน
อันนี้ก็อาจจะทำให้การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจยากลำบากขึ้น
เพราะฉะนั้นต้องประเมินในจุดนั้นด้วยเพิ่มเติมครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าในแง่ของการอำนวยสถานการณ์เนี่ยนะคะคืออำนาจในการตัดสินใจเฉพาะหน้างาน
หรือว่าแบบทันท่วงทีเนี่ยอยู่ที่ใครคะ
ก็มีหลายส่วนนะครับที่ดูแลโดยเฉพาะ รับผิดชอบก็คือแน่นอนเจ้าหน้าที่ที่ส่วนของตำรวจนครบาล
แล้วก็จะมีย่อยไปอีกว่าอยู่ในพื้นที่ไหนอย่างไร
ซึ่งตรงนี้ก็จะดูแลในเรื่องของฝูงชนอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างไร
แม้กระทั่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจราจรนะครับลงไปในรายละเอียดด้วยซ้ำ
ผมเข้าใจว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้เองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็จะบอกให้ว่าพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางใด
เพราะว่าถ้าผู้ชุมนุมมากันแล้วก็จะต้องมีการปิดถนนบางส่วน
ซึ่งเราก็ไม่ได้ต้องการให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทำให้เขาเกิดความยากลำบากและอาจจะหงุดหงิดใจนะครับ
และอาจจะเกิดการประทะกันขึ้นมาได้บ้างเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็ต้องพยายามที่จะให้ไม่เกิดในลักษณะที่ว่าจะทำให้เกิดการเผชิญหน้าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ยังต้องสัญจรไปมา
และอาจจะไม่พอใจกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาปิดถนนหรือไม่อันนี้ก็ต้องพยายามดูแลระงับเหตุด้วยเช่นกัน
ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยณตอนนี้ได้บอกไม่ว่าจะเป็นตำรวจสังกัดนครบาลหรือว่าหน่วยงานความมั่นคงสังกัดใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะได้บอกเป้าหมายชัดเจนของการปฏิบัติงานพรุ่งนี้ไหมคะว่าอย่าให้เข้าใกล้ตามกฎหมายเช่นจากสำนักเนี่ยต้องไม่เข้าใกล้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหรือ ถ้ายืดหยุ่นได้ต้องเข้าใกล้ไม่เท่าไหร่หรือควรจะเก็บแกนนำให้ทันก่อนวันพรุ่งนี้ที่เริ่มมีการชุมนุมช่วงบ่ายหรือว่า ค่อย คุมตัว
นำในวันพรุ่งนี้ตอนที่เริ่มต้นในการเคลื่อนตัวหรือหรืออะไรคือภาพที่ชัดเจนที่รัฐบาลให้ความมั่นคงไปคะครับ
ในเรื่องของการที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับได้รับเรียกว่านโยบายชัดเจนตั้งแต่ช่วงที่เริ่มมีการชุมนุมตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตั้งแต่ที่แล้วแล้วล่ะนะครับ
สิ่งแรกเลยก็คือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องพยายามเข้าไปดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมแล้วก็ประชาชนโดยทั่วไปนะครับส่วนเรื่องของการที่ว่าจะต้องไปจับแกนนำหรือว่าไปอะไรแกนนำเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ
เพราะว่าประเด็นนั้นเนี่ยรัฐบาลไม่ได้ต้องการที่จะให้เกิดความรุนแรงแล้วก็ไม่ต้องการที่จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผู้ชุมนุมมีความรู้สึกว่าเขากำลังโดนคุกคามดำเนินคดีอะไรต่างๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คนที่กำลังดำเนินถูกดำเนินคดีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยต้องเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาผิดกฎหมายในส่วนของตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับซึ่งตำรวจเนี่ยมีการที่จะเตือนกันอยู่ตลอดระยะเวลาอยู่แล้วอย่างเช่นในช่วงของการที่ค่ะ
การใช้น้ำในการที่จะให้คน ผู้ชุมนุมไม่สามารถที่จะเข้ามาในบริเวณใดก็แล้วแต่เนี่ยตำรวจเขาก็จะเตือนไว้ก่อนหน้านี้แล้วเขาก็จะมีการประสานกับทางด้านเจ้าของสถานที่อยู่แล้วอย่างเช่นในส่วนของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่รัฐสภาก็จะมีการประสานกับทางด้านหน่วยงานที่รัฐสภาเรื่องของความมั่นคงด้วยว่า บริเวณไหนจะเป็น

หน้ากับตำรวจซึ่งแน่นอนท่านที่ผ่านมาเราก็เห็นดีอยู่กันอยู่นะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะไม่เผชิญหน้านะครับรักษาระยะห่างไว้
เรียนถามไล่เรียงของที่เป็นของใหม่ในช่วงช่วงคืนช่วงเช้าแล้วก็ช่วงวันนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ
นายกบอกโฆษกไหมว่าควรจะตอบคำถามเรื่องการรัฐประหารยังไงในวันนี้หรือว่าหรือว่าวันพรุ่งนี้ก็แล้วแต่ค่ะ
ท่านนายกพูดมาตลอดนะครับว่าทุกอย่างมันเป็นกลไกอยู่ณวันนี้กลไกต่างๆเนี่ยก็จะเดินหน้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านรัฐสภาเองก็ดีนะครับ
เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ก็มีการประชุมในส่วนของนัดแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมีการแต่งตั้งแล้วล่ะว่าใครจะเป็นประธานคณะกรรมการร่างเรื่องของแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อเอ่อเรียกร้องอะไรทั้งหมดของผู้ชุมนุมเนี่ยก็คือว่าท่านประธานชวนหลีกภัยวันนี้ก็ได้มีการ จัดตั้งในส่วนของ ชัดเจนเรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์ว่าจะมีจำนวนทั้งหมดกี่คนองค์ประกอบประกอบไปด้วยฝ่ายไหนฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสสฝ่ายค้านฝ่ายสสรัฐบาลฝ่ายแกนนำ
ผู้ชุมนุมแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ชุมนุมปัจจุบันที่เรียกร้องในหลายๆส่วนผู้ชุมนุมที่เห็นต่างด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มีกลไกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านนายกเองก็จะพูดบอกว่าในเรื่องของกลไกทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ถึงทางตัน
ณวันนี้เนี่ยมันมีกลไกที่จะเดินหน้าต่อไปได้ถ้าผู้ชุมนุมชุมนุมด้วยความสงบอยู่ภายใต้ของกฎหมายอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำได้อันนั้นไม่ได้จำกัดสิทธิและเสรีภาพนะครับตอนนี้ไม่ได้บอกว่าห้ามชุมนุมนะฮะสามารถชุมนุมได้แต่ภายใต้ของกฎหมายที่มีอยู่แล้วก็ขอให้ชุมนุมอยู่ด้วยความสงบเรียบร้อยแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนความรำคาญให้กับประชาชน

ในเรื่องของคำพูดมีมากมายเลยนะครับเราจะเห็นป้ายเราจะเห็นเรื่องของสีที่พ่นอยู่บนพื้นถนนจะมีข้อความที่พูดจาบจ้วงข้อความที่อาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจเพื่อพูดถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้เนี่ยเราจะเห็นอยู่ชัดเจนนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะไป ทำอะไรก็แล้วแต่พ่น คำหยาบคายนะครับบริเวณหน้าสถานที่ราชการต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่ทางออก
ที่จะลดเรื่องของความขัดแย้งนะครับแล้วก็จะทำให้เรื่องของการที่จะเรียกร้องสิ่งต่างๆเนี่ยไม่เป็นผลที่ดีในการที่จะนำมาซึ่งข้อสรุปแน่นอน ดิฉันแทรกจังหวะนี้นะคะตกลงรัฐประหารเป็นหนึ่งทางเลือกไหมคะ อันนี้เนี่ยก็คือท่านรัฐมนตรีพูดอยู่ตลอดว่าณปัจจุบันมันไม่ได้เป็นวิถีทางที่จะต้องดำเนินการ

ก็มองว่ามันยังมีกลไกที่ดำเนินการต่อ
แต่สุดท้ายทั้งหมดอยู่ที่ผู้ชุมนุม
ถ้าผู้ชุมนุมดำเนินการอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า
เราดำเนินการในลักษณะของการที่ชุมนุมภายใต้กฎหมายสงบ
ไม่มีใครไปที่คิดจะสลายการชุมนุมแน่นอน
เรียนมาที่เอกสารของทางสมชนะคะ

โฆษกอยากจะพูดเองหรือว่าอยากให้ดิฉันยกตัวอย่างคะ
ในส่วนของการที่จะมีการประสานผู้ว่า
ประสานผู้ว่า แล้วก็มีวงเล็บว่าในทางลับ
แล้วก็มีการพูดถึงการจัดกิจกรรมแสดงความจงรักภักดี
ต่อสถาบันหลักของชาติในส่วนภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง
คือนอกเหนือจากหัวข้อนี้แล้วพอมันย้อนกลับขึ้นไป
มันมีการพูดถึงวิธีปฏิบัติต่อแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุม
ซึ่งเราเข้าใจได้ว่าหมายถึงกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มไหน
แล้วก็มีการบอกถึงแนวทางการปฏิบัติต่อกลุ่มผู้ชุมนุม

คำถามคือว่าวิธีการมองของรัฐบาล
ต่อกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีจุดยืนที่แตกต่างกัน
นี่คือวิธีปฏิบัติจริงที่ไม่ใช่แค่สมช.
แต่เป็นรัฐบาลที่เห็นชอบด้วยหรือเปล่าคะ
ปกติในส่วนของที่เรียกว่ากฎหมายก่อนแล้วกันนะคุณจอมขวัญ
ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นอยู่ฝ่ายไหน
ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายทั้งสิ้นนะครับ
ซึ่งณวันนี้เนี่ยในส่วนของถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ชุมนุม
จะเป็นฝ่ายใดก็แล้วแต่ละเมิดกฎหมายนะครับ
รัฐบาลมีหน้าที่นะครับที่จะต้องดำเนินการเช่นเดียวกันกับทุกๆฝ่ายนะครับ
ไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่ว่าวันนี้
ณช่วงเวลานี้เนี่ยครับเราเราทราบกันดีอยู่ในปกติในเดือนธันวาคมเนี่ย
จะเป็นช่วงที่ ใกล้เคียงกับในเรื่องของการที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งรัฐบาลเตรียมตัวที่จะดำเนินการกิจกรรมนะครับ
ซึ่งปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เรียกว่าพิเศษทีเดียวเพราะว่าจะถือว่าเป็นการจัด
เรียกว่าวันชาติเพราะห้าธันวาคมจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นวันชาตินะครับ
เป็นวันพ่อนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะอำนวยความสะดวก
เพราะว่ามีหลายส่วนที่เรียกว่าแสดงกันเข้ามาว่าจะต้องดำเนินการปฏิบัติอย่างไรนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าออกไปเพื่อทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยด้วยส่วนหนึ่ง
ก็คือพยายามที่จะให้ทางด้านผู้ชุมนุมเนี่ยเรียกว่าจัดกิจกรรมในพื้นที่ของเขาได้
โดยไม่จำเป็นต้องเข้ามาในกรุงเทพมหานครนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะจัดกิจกรรมต่างเนี่ยก็คือทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกตรงนั้น
ซึ่งไม่ได้ผิดระเบียบอะไรอยู่แล้วนะครับ
แต่การที่อาจจะถ้าเป็นจดหมายที่ให้ระดมพลนะครับ
เพื่อที่จะเข้ามาเพื่อที่จะจัดอะไรต่างเนี่ยผมคิดว่าอาจจะทำให้เป็นประเด็นได้
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรในลักษณะแบบนั้นเลย
แล้วทำไมทำไมมหาดไทยต้องประสานผู้ว่าในทางลับอะคะ
ก็มันก็เป็นงานที่มหาดไทยสั่งผู้ว่าซึ่งเป็นคนของตัวเองทั่วประเทศได้อยู่แล้ว

อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้คงต้องให้ทางด้านหน่วยงานที่ออก จดหมายนะครับสมช.
ต้องต้องสอบถามกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าในทางราชการตรงนั้นเนี่ย
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าศัพท์ราชการเขาใช้วิธีแบบไหน
แต่อยากขอที่จะเน้นย้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชุมนุมฝ่ายใดก็แล้วแต่
ถ้าทำผิดระเบียบทำผิดกฎหมายต้องดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดแน่นอนนะครับ
เรียนมาถึงในในส่วนของงานที่อาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งแน่นอนคือทุกหน่วยมีหน้าที่ของตัวเองนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปในครั้งต่างที่ผ่านมา
มันเป็นข้อถกเถียงกันในสังคมว่าแบบไหนอยู่ในกรอบสากลไม่สากล
แบบไหนที่ตีความว่าขณะนี้ควรควรใช้มาตรการเหล่านั้นได้แล้วนะคะ
หรือการกระทำต่อกลุ่มบุคคลที่มีจุดยืนอย่างหนึ่งกับการกระทำต่อกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีจุดยืนแตกต่างกัน
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยพรุ่งนี้มันน่าจะแหลมคมขึ้น
เพราะในส่วนของข้อเรียกร้องแล้วก็การแสดงออกในวันพรุ่งนี้มีสัญลักษณ์ที่มีความเปราะบางไม่น้อย
คำถามคือว่าพรุ่งนี้เนี่ย การที่จะตัดสินใจว่าจะใช้ยุทธวิธีไหน
หรือวิธีการไหนก็อยู่ที่หน้างาน
ไม่เกี่ยวกับนายกจะนั่งบริหารสถานการณ์เอง
หรือว่าพลเอกประวิทย์จะนั่งบริหารสถานการณ์เองใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการประเมินสถานการณ์
เรียกว่าเอ่อที่เหตุการณ์นะครับว่าจะเป็นดำเนินการเอ่อ
เรื่องของการที่ตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างไร
ตรงนี้อาจจะมีการสอบถามกันเข้ามาอยู่เป็นเรื่อยอยู่แล้วนะครับว่า
มุมไหนบริเวณไหนมีแบบไหนอย่างไร

มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการที่จะดูแลผู้ชุมนุมอย่างเดียว
มันจะมีเรื่องของการที่ดูแลผู้ที่ต้องสัญจรไปมาด้วยนะครับ
ว่าจะต้องปิดถนนหรือยังปิดถนนแบบไหนปิดถนนกี่เลน
พวกนี้จะต้องมีคนที่จะต้องคอยดูจากข้อมูล
แล้วก็เป็นคนที่สรุปได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการที่ว่าจะเกิดเหตุอะไรต่างนะครับ
แต่ว่าเป็นการประเมินที่หน้างานอยู่แล้วนะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็คือทางด้านตำรวจเขาสามารถดำเนินการได้อยู่แล้วนะครับตรงนั้น
จริงที่ฉันอยากให้ท่านโฆษกได้อธิบายเรื่องของการการทำงานของกรรมธิการ

ฉันซึ่งสองกลไกนี้ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาทางรายการพยายามจะจะจะจะผลักดันทุกอย่างให้เข้าสู่สภาแต่ว่ามันมีมุมมองที่อาจจะมองต่างกันคือว่าการเกิดขึ้นของกลไกนี้มันไม่ถูกยอมรับและ ทางฝั่งผู้ชุมนุมเขามองอ่าเขามองว่ามันเป็นการดำเนินการที่ไม่ได้แสดงออกซึ่งความจริงใจของสภาเอง

ซึ่งคุณผู้ชมถ้าติดตามการชุมนุมก็จะเห็นแล้วล่ะว่าเป็นครูใหญ่ขอนแก่นนะคะครูใหญ่สวัสดีค่ะ ค่ะครูใหญ่คะวันนี้ทางรายการเราไม่ได้ทางฝั่งผู้ชุมนุมมาเลยค่ะดิฉันเข้าใจเอาเองว่าเข้าใจเอาเองว่าคือตอนนี้ก็ไม่มีใครแน่ใจว่าตลอดวันนี้คืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ตอนครับผมสวัสดีครับ บ่ายจะมีแกนนำคนไหนโดน
ยายามใช้วิธีการ รวบแกนนำทีละคนทีละคนถ้าใครมีหมายติดตัวแล้วส่วนตัวผมเองนี่ไม่ได้เคลียร์หมายทุกหมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดการไป เรียบร้อยแล้ว ครับผมครับครับครับแล้ว ก็ก็ต้องฝากบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เลยครับว่าต่อให้ ต่อให้จับคนที่ท่านคิดว่า ไม่งั้นก็คือ จะไม่ได้คุยกับรายการเราใช่ไหมคะค่ะ
ท่านต้องไปจับเป็ดเหลืองนะครับเพราะเป็ดเหลืองเป็นแกนนำ คุยเอาเอาเข้าใจเข้าใจได้ค่ะครูใหญ่ถามแบบนี้นะคะ
คือถ้าตลอดทั้งคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วกว่าจะไปถึงบ่ายตาม
ตามที่มีประกาศออกมาว่าจะรวมตัวกันเนี่ย
แกนนำที่คุ้นหน้าในสื่อถูกรวบตัวไปหมด

คำถามคือพรุ่งนี้การการเคลื่อนขบวน
หรือว่าการการชุมนุมจะทำได้เหรอคะ?
ที่ผ่านมาก็ทำได้ไหมล่ะครับ

มันมีความแหลมคมในประเด็นการเคลื่อนตัวนะ
ก็ตอนนี้มันมันคือคือ
ถ้าพี่จอมขวัญใช้คำว่าแกนนำเนี่ยก็ผิดแล้วครับ
เพราะตอนนี้มันไม่มีแกนนำนะครับ

คนคนที่ยังอยู่ที่เห็นว่าที่ที่สื่อที่รัฐบาล
เรียกว่าเป็นแก่นำแต่ผมขอนิยามใหม่ว่า
เป็นเพียงแค่มาร์คคอตของการชุมนุมเท่านั้น

ถ้ามัสคอตโดนจับพรุ่งนี้ก่อนถึงเวลานัดรวมตัวจะไปกันต่อเหรอคะ

แล้วแผ่วไหมล่ะฮะที่ผ่านมาเคยแผ่วไหมล่ะฮะ
พรุ่งนี้เนี่ยนะคะคือประเด็นการเคลื่อนเคลื่อนไหวพรุ่งนี้เนี่ย
แหลมคมกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาทั้งหมดเลย
คำถามคือมีการประเมินไว้ไหมคะว่าแค่ไหนคือจบแล้วโอเค
แยกย้ายกลับบ้านหรือว่าจะไปต่อถ้าเกิดอะไรขึ้น
คือมันมีการประเมินไว้ในแต่ละเงื่อนไขไหมคะ

แต่เราก็จะพยายามใช้สันติวิธีให้มากที่สุด
ให้มีความปลอดภัยต่อพี่น้องมวลชนมากที่สุด
แม้ว่าทางฝั่งทางภาครัฐหรือทางผู้ชุมนุมอีกฝั่งพี่น้องอีกฝั่ง

เราก็จะพยายามที่จะยุติความรุนแรงเหล่านั้น
สกัดกั้นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดความรุนแรง
ดังนั้นก็ ต้องบอกล่วงหน้าไว้เลยว่าความรุนแรงใดที่จะเกิดขึ้น
เป็นฝีมือของฝ่ายรัฐแต่เพียงเท่านั้น

ครูใหญ่อย่างนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ในในรายการคือโฆษกประจำสำนักนายก
นั่งอยู่ในรายการกับเราด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราเราคุยค้างคา
ในรายการเอาไว้คือทางโฆษกเนี่ยท่านบอกว่าจริงแล้วมันก็มี
มันก็ยังมีกลไกอื่นนะคะที่รัฐบาลคาดหวังว่าจะสามารถพูดคุยกันได้
ก็คือหนึ่งเรื่องของกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็สองเนี่ยคือคณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยมีตัว
มีตัวเลขออกมาแล้วนะคะว่ากลไกนี้เนี่ยจะมีผู้ชุมนุมฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ย
เข้าไปสองคนจากยี่สิบเอ็ดคนนะคะเข้าไปสองคน
เรายังมองว่านี่เป็นกลไกหนึ่งที่จะเจรจากับรัฐหรือ หรือหาทางลงด้วยกันได้ไหมคะ
ข้อเงื่อนเงื่อนไขก่อนที่จะเกิดการเจรจาใดๆนะฮะหรือจะมีทางลงเลยก็ต้อง
ข้อหนึ่งให้ได้ก่อนท่านขอขอให้ท่านปฏิบัติตามข้อหนึ่งให้ได้ก่อน
คือให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกจากอำนาจ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์โอชาคือต้นต่อของปัญหา
ดังนั้นการเจรจาที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
คือการเจรจาอยู่ภายใต้ปัญหาไม่ใช่การเจรจาเพื่อหาทางออกให้กับปัญหา
แต่ทีนี้เราคงได้คำตอบจากรัฐบาลแล้วล่ะนะคะโดยเฉพาะในข้อเรียกร้องแรกเรื่องตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเรียนถามไปข้ออื่นเลยคือถ้าเคลื่อนไหววันพรุ่งนี้
ถ้าตีความจากคนนอกก็คือว่าพรุ่งนี้จะเคลื่อนไหวโดยใช้ข้อเรียกร้องที่สามเป็นตัวนำ
เข้าใจถูกไหมคะ
มันไม่มีข้อเรียกร้องตัวไหนเป็นตัวนำหรอกครับแต่ต้องบอกว่าในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
เป็นวาระที่รัฐบาลเป็นยุคที่รัฐบาลได้มีการขยายงบประมาณทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
รวมถึงการโอนถ่ายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ให้ในทางปฏิบัติกลายเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์
ซึ่งในทางที่เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหาศัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย
สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ประชาชนและพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของร่วมกัน
ดังนั้นการที่รัฐบาลประยุทธ์ยินยอมหรือดำเนินการที่จะให้ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กลายเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ในทางปฏิบัติเนี่ย เกิดขึ้น
ก็เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้นำสถาบันพระมหากษัตริย์ออกห่างจากระบอบประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นคือก็เลยเป็นที่มาว่ายังไงก็มีทั้งสามข้อไปด้วยกันคือความหมายคือแบบนี้ใช่ไหมคะ

ครูใหญ่พรุ่งนี้มีการประเมินไว้ไหมคะคือถ้าถ้าฟังจากการการประกาศเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยที่ว่าจะมีการชุมนุมกันวันที่ยี่สิบห้า
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตลอดเจ็ดวันถัดถัดไปก็จะมีการชุมนุมกันยังเป็นแผนนี้อยู่ไหมคะ
ยังเป็นแผนนี้ครับก็บอกภาครัฐว่าไม่ต้องตระหนกใดๆพวกเรามาด้วยสันติวิธี นะครับไม่ใช้ความรุนแรงถ้าความรุนแรงจะเกิดขึ้นก็มีจากภาครัฐภาครัฐมาก่อนนะครับ
ดังนั้นก็ภาครัฐไม่ต้องตนกครับไม่ต้องตนกในความรุนแรงใดหรือหรือจะเกิดการจราจนใดขึ้นจากพวกเรา
ยกเว้นว่าจะมีกองกำลังจัดตั้งในมวลชนเสื้อสีสวยนะครับหรือ รัฐบาลเองหรือเจ้าหน้าที่เองพยายามสร้างเงื่อนไขให้เกิดความรุนแรงเพื่อให้เกิดเงื่อนไขในการกระชับอำนาจหรือรัฐประหาร
ครูใหญ่คิดว่าจะมีรัฐประหารเหรอคะว่าเห็นเห็นมันมีกระแสปั่นกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วอ่า คือ
ในยุคที่โลกมันสิวิรัยขนาดนี้แล้วผมก็ยังแปลกใจกันอยู่ว่า
เรายังจะต้องมาพูดถึงกลิ่นรัฐประหารกันอยู่อีกเหรอนะครับ
ผมคิดว่ารัฐประหารครั้งสุดท้ายในชีวิตผมที่ผมจะเจอมันคือปีสี่เก้า
และอายุของผมขนาดนี้ยังต้องมาเจอรัฐประหารปีห้าเจ็ดอีก
แล้วผมต้องมาเจอรัฐประหารปีห้าปีหกสามหรือปีหกสี่อีกเหรอนี่นี่รัฐบาลจะใช้วิธีการอย่างนี้อีกเหรอผู้มีอำนาจในรัฐไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือเป็นรัฐบาลยังจะใช้วิธีที่โบราณอยู่ขนาดนี้ได้เลยเหรอ
ผมหวังนะแต่ผมไม่ผมหวังนะแต่ผมไม่คาดนะครับผมแยกคำว่าคาดและหวังออกจากกัน
ผมหวังว่าจะมีรัฐประหาร แต่ผมไม่คาดว่าจะไม่มีเฮ้ยผมหวังว่าจะไม่มีรัฐประหารแต่
คาดว่าจะไม่มีรัฐประหาร อ่าครูครูใหญ่เอางี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอรายการพักสักครู่ครูใหญ่ถือสายเล็กน้อย
หรือว่าอาจจะวางก่อนเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปใหม่อีกช่วงท้ายรายการได้ไหมคะ
เพราะว่าน่าจะมีประเด็นที่อาจจะได้คุยแลกเปลี่ยนอย่างน้อยผ่านผ่านจอมขวัญก็ได้นะคะ
ผ่านรายการนี้สำหรับเหตุการณ์วันพรุ่งนี้กับท่านโฆษก
ค่ะ อ่าอ่าอ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าขับรถอยู่หรือเปล่านะฮะ อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวเราลองติดต่อกลับไปขอบคุณครูใหญ่ตอนนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถือสายก่อนนะคะ

ครูใหญ่คะ เราเหลือเวลาจำกัดให้ครูใหญ่ก่อนก่อนที่จะปิดท้ายที่โฆษกสำนักนายกนะคะ
ครูใหญ่มีอะไรอยากจะบอกผ่านโฆษกไปถึงนายกหรือไปถึงรัฐบาลสำหรับเหตุการณ์วันพรุ่งนี้ไหมคะ
ก็อยากจะฝากนะครับก่อนที่จะถึงเรื่องเหตุการณ์วันพรุ่งนี้นะครับ
ก็อยากจะฝากผ่านท่านโฆษกรัฐบาลไปสู่ท่านนายกว่า
สลักแรกที่เราจะแก้ไขปัญหาที่มันเดินมาจนถึงทางที่มันแคบนะครับ ตอนนี้ได้ก็คือ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออกเพื่อเปิดทางให้เกิดความจริงใจในการแก้ไขปัญหานะครับ
นำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูลนะครับแก้ในที่นี้ไม่ได้แก้เพื่อใช้นะครับ
แต่แก้เพื่อให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายของประชาชน
แล้วก็ฝากนะครับไปถึงรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ในวันพรุ่งนี้
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมจะไม่มีความ วุ่นวายนะครับจะไม่มีการใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วกันฝากรัฐบาลด้วยแล้วกันนะครับ
อย่าพยายามในการสร้างสถานการณ์สร้างเงื่อนไขเพื่อให้เกิดความรุนแรง
ให้เกิดเงื่อนไขในการกระชับอำนาจหรือรวบอำนาจ
ที่มีคำถามว่าตอนนี้เราจะต้องมาพูดกันถึงเรื่องการรัฐประหารอยู่อีกเหรอ
นั่นก็เพราะว่าคนที่มีอำนาจอยู่ในตอนนี้ก็มาจากการรัฐประหารและสืบทอดอำนาจ
คงไม่แปลกอะไรที่เขาจะใช้วิธีการแบบเดิมนะครับในการรักษาอำนาจเอาไว้
ดังนั้นการมีกระแสข่าวเรื่องการรัฐประหารคือความไม่ไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อรัฐบาล
ที่จะอาจจะพยายามใช้วิธีการสกปรกในการรักษาอำนาจไว้ก็เป็นได้ครับ
อืมครูใหญ่ไม่เพิ่มเติมนะคะเอาเท่านี้นะคะ

ค่ะงั้นปิดท้ายที่โฆษกค่ะจบรายการไปพร้อมกันเลยค่ะเชิญท่านค่ะ
ครับสิ่งแรกเลยที่อยากที่จะเน้นย้ำก็คือว่าการชุมนุมสามารถกระทำได้เป็นสิทธิและเสรีภาพ
ตราบใดที่การชุมนุม อยู่ด้วยความสงบเรียบร้อยภายใต้กฎหมายนะครับ
แล้วก็ ไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นรวมกระทั่งถึงไม่ทำลายทรัพย์สินของราชการหรือของประชาชน
อันนี้สามารถดำเนินการได้แล้วที่สำคัญนะครับ
ต้องไม่จาบจ้วงล่วงเกินสถาบันอันเป็นที่รักของไทยก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์
อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการในส่วนของกฎหมายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดในแถลงการว่า
ทุกฉบับแล้วก็ทุกมาตราตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้ชุมนุมได้ทราบว่าไม่ใช่เฉพาะประเด็นไหนนะครับ
ทุกประเด็นในเรื่องของทุกข้อกฎหมายเนี่ยจะต้องพึงระวัง
เมื่อเจ้าหน้าที่เขามีการเตือนก็ขอให้รับทราบในส่วนของที่อาจจะละเมิดในส่วนของสิทธิเสรีภาพของคนอื่น
หรือว่าจะมีเริ่มการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ
ในส่วนของประเด็นเรื่องของการที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยจะเกิดความรุนแรงหรือไม่อย่างไร
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันโอชาได้พูดอยู่ตลอดเวลาว่าท่านมองในเรื่องของผู้ชุมนุมเนี่ยก็คือคนไทยด้วยกัน
ไม่ได้ต้องการที่จะให้เกิดความรุนแรงในสถานการณ์ใดเลยก็ตามนะครับ
แล้วก็เรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของทรัพย์สินของทางราชการอย่างเดียวนะครับ
แต่ว่าจะเข้าไปดูแลผู้ชุมนุมด้วยไม่ให้เกิดการปะทะจากกลุ่มที่อาจจะประสงค์ร้ายหรือไม่ดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
อันนั้นก็ต้องเข้าไประงับเหตุ และ ที่สำคัญท่าน นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเองตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเต็มที่ในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการค้าการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของโควิดเรามาได้ดีแล้ว ก็เหลือแค่เพียงว่าเราจะทำยังไงต่อมาตรการต่างๆ ที่เราจะดำเนินการต่อไปเพื่อให้คนไทยค่ะ สามารถที่จะเป็นเวทีโลกไม่ใช่เฉพาะโควิดที่เราเด่น แต่ในอนาคตสามารถที่ ค่ะ
กลับมายืนหยัดนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจของไทยได้ด้วยเท่านั้นเองเท่านั้น ค่ะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่นะคะทางทีมไทยรัฐทีวีอาจจะต้องรบกวนท่านโฆษกเข้าสายนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะทางรายการถามตรงงดนะคะแต่ว่าจะทางไทยรัฐเนี่ยนะคะจะถ่ายทอดยาวเลยสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ติดตามกันได้กับรายการพิเศษนะคะเบื้องต้นวันนี้ขอบคุณครูใหญ่นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านโยินดีครับครับผมขอบคุณครับ ฆษกในรายการนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ครับ